สวัสดีค่ะเศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ซอยปรีดีพนมยงค์ สี่สิบสาม ตรงนี้
เขาว่ากันว่ามีร้านลาบลับอยู่แถวนี้
ซึ่งเจ้าของเนี่ยเป็นคนอีสานด้วยนะ
แต่ตอนนั้นไม่มีงานทำก็เลยมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเลยค่ะ
และในที่สุดก็ประสบความสำเร็จด้วยการเป็นเจ้าของร้านลาบลับ
ที่แปลกแตกต่างและไม่เหมือนใคร

พาตัวแม่มาด้วยอุ้ยตัวแม่คนนี้เขารู้ทุกเรื่อง

ตับดิบชอบกินตับเปล่าเอาจริง
อ่า ตอนเป็นสาวกินเยอะแก่แล้ว

ซึ่งแบบหลายคนก็สงสัยเหมือนพี่คิมนี่แหละว่ามันกินได้จริงหรอ

งั้นเราไปหาคำตอบข้างในดีกว่าไป
นี่แหละครับร้านลาบลับที่มีบรรยากาศแบบบ้านสไตล์ไทย
เต็นต์ผ้าใบขนาดใหญ่และโต๊ะนั่งประมาณยี่สิบโต๊ะ
ที่นี่เนี่ยเขาขายอาหารอีสานและอาหารญี่ปุ่น
มีทั้งส้มตำลาบก้อยและปลาดิบสดจากทะเล
โดยเจ้าของร้านก็คือเชฟยอดรักที่ฝ่าฟันชีวิตจากเด็กอีสาน
กลายมาเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นที่ไปเติบโตต่างประเทศ
และกลับมาเปิดร้านลาบลับแห่งนี้
เอาเป็นว่าวันนี้ให้น้องใบตองและพี่คิมเข้าไปในเต็นท์ลับแห่งนี้ว่าจะ
แล้วมันทานกับอะไรอะคะ อ่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเขาจะน้ำมันงาเกลือแล้วก็ ต้นหอมครับบ้านเราเป็นซอยจุครับ
คนอีสานเขากินกัน มีเมนูเด่นเด่นเมนูอะไร

ผมเป็นคนอีสานแต่ทำงานเกี่ยวกับด้าน
กว่าปีแล้วครับ ครับผม ไอประสบการณ์นี้เราไม่มีเลยนะ เราได้แต่เดินไปเดินมาอยู่ข้างหน้าธนิยะแล้วก็บอกว่าอิราชัยมาเซ ซัดโซ เรียกอิราชัยอิราชัยใช่ โดสด เรียกแขกนะ いらっしゃい いらっしゃいいらっしゃい いらっしゃい はいどうぞ どうぞどうぞ ね เมนูเด่นๆแปลว่าจะต้องมีพวกปลาดิบ ปลา ดิ

นี่คือ ปลาสด โอ้โหของดีเลย
เกาเสือมาจากทะเลอันดามันใต้ของเราครับ ค่ะ
แปลกพิเศษหนึ่งคือเนื้อเขาจะสีเหลือง อุ้ยนั่นมีปลาอะไรไม่รู้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่

เดี๋ยวก่อน จานหนึ่งอะราคาประมาณเท่าไหร่ One hundred.
Fifty ร้อยห้าสิบบาทครับ จริงเหรอ ซาซิมิ

นึง เราสามารถทานทูน่าแล้วอย่างทูน่านี่เท่าไหร่คะ ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ

เห็นปลาสดเยอะแบบนี้เนี่ย

เขาสั่งปลามาแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
เรียกว่านอกจากปลาแซลมอนก็ยังมีปลาไทยจากทะเลอันดามันมากกว่าสิบชนิด
ไม่ว่าจะเป็นปลาทูคลีบเหลืองปลาเก๋าเสือปลาเนื้อเหลือง
หรือจะเป็นหอยปีกนกหมุนเวียนมาให้ลูกค้าได้ชิมกันอยู่ตลอดเวลา
แล้วแบบนี้การแล่เนื้อปลาจะต่างกันไหมล่ะครับ
ต้องขอไปดูเทคนิคจากยอดเชฟของเรากันก่อนเลยครับ

ปลา ไทย ปลา แต่ของเรามันอยู่หน้าน้ำ
มีมันของเขาจะมันเยอะกว่า เขาจะตัวใหญ่กว่า

แบบญี่ปุ่นเลยใช่ไหม โอเคถ้างั้น ใช่ นี่
นี่ เขาใช้ปลายมีดเนอะเขาหั่นแล้วเขาหั่นทีเดียวด้วย
นี่นี่ นี่นี่นี่จะนี่จะเป็นวาซาบิสดนะ
อุ้ยที่นี่ใช้วาซาบิสด ก็จะแบบ สดครับ
เพิ่มความกรอบของเขาหน่อยนึง เฮ้ย
อืม ยังเย็นลิ้นอยู่เลยคือมันมีความสดและหวานมาก
ไม่เหม็นคาวเลยแม้แต่นิดเดียว วันหนึ่งใช้ปลาเยอะไหมพี่ยอด
มันก็แล้วแต่ลูกค้าครับตอนนี้คือแซลมอนผมมันแพง
ผมก็เลยเอาเล่นมาเล่นปลาไทยแทนคือปลาไทยของเรา มันก็ดีดี
แล้วแต่คนชอบ ครับ ถามนิดนึงเลย ทำไมไม่ทำร้านอาหารญี่ปุ่น
ครับผม ต้นทุนในการลงทุนต่ำ ต้นทุนในการเป็นเชฟ ครับใช่
สูงมากประสบการณ์ของเขาอะไรของเขา
ไม่แพ้ร้านอาหารแบบหรูหลา
แล้วปลาไทยบ้านเราอะมันมีข้อดียังไงบ้าง
มันไม่เยอะไงแล้วก็มันต้นทุนมันไม่สูงเท่าปลาเมืองนอก
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงแพงสุดเท่าไหร่คะ?
ไฟจุดฟ้าน่ะจะสองร้อยบาท
แต่ก็ถูกมากนะเพราะว่าถ้าไปกินกินร้านอาหารญี่ปุ่นก็
อย่างฮามาจิเนี่ยมาไม่กี่ชิ้นสามชิ้นก็จะห้าร้อยแล้วค่ะคุณ

สิบสอง ค่ะ อีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านที่พี่ยอดอยากแนะนำคืออะไร

ตัวนี้จะลูกครึ่งญี่ปุ่นเกาหลีไม่รู้ใครเป็นต้นตำรับ
จากเมนูปลาดิบแล้วอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อและขายดีมากมาก
เรียกว่ามาร้านนี้ต้องสั่งเลยกับเมนูยูเกะยำเนื้อสด
จานนี้นี่แหละครับแต่กรรมวิธีจะเด็ดขนาดไหน
ต้องมาถามเชฟยอดรักกันเลยครับ
นี่เขาคนแต่ว่าแปลว่าเขาใส่ไปแล้วก่อนหน้านี้ใส่อะไรคะ
มี salt salt and sesame oil เกลื อ เกลือกับ
น้ำมันงา แค่นั้น Yes, yes.

เป็นเนื้อสะโพกไทยเรานี่เองครับ อ๋อเนื้อวัว เหมือนทำก้อย

วันหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าโลเองอะครับ

ฮัลโหลฮัลโหล อ่า

น้ำมันงาเนี่ยมันจะทำให้ไม่ไม่สาว

ติขายได้วันหนึ่งกี่จานเคยนับไหมคะ

เหมือนทูน่าเป๊ะเลย ไงคนไม่กินเนื้อ ใช่ โอ้ยอร่อยอะอร่อยเฉย

มีเนื้ออีกเมนูนึงมีเมนูอะไรที่เป็นเนื้อย่างไหมคะ

แต่เทคนิคการย่างเราใช้เทคนิคการย่างแบบ

คือเทคนิคมันต้องใช้ไฟแรงพี่ดูไฟอะ

อันนี้มันสโมคคล้ายสโมกเอาความหอมของควัน
นี่เหรอมันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง

ดูแม่ดู ไปแล้ว อุ้ย เธอเธอไม่กินเนื้อนี่
เธอพลาดอะไรบางอย่างในชีวิตอะ ส่ง ตัวแทน นี่ ช่วยเข้าไปครับ ก็ว่าจริงอะนุ่มๆเหนียวเหนียว
ขอบขอบมันเหนียวนิดนึงแต่อร่อย อร่อยเจ็ดสิบบาทนี่โคตรคุ้ม
จริง แต่ขึ้นชื่อว่าร้านลาบลับทั้งทีอาหารอีสานก็ขาดไม่ได้
มันต้องมีเมนูส้มตำปูปลาร้า
ว่าแล้วก็ให้ตัวแม่โชว์ลีลาตำเจ๊คิมสักครกได้ไหมล่ะครับ

เออไม่ได้ยากนะ รสจัดครับมันเป็นสำหรับผู้หญิงกินได้ เนี่ยรสชาติผู้หญิงเขาชอบว่าออกเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มนิดผาดหวาน
โอ้โห ดูลีลาเจ๊คิมของเราเนี่ยไม่เบาเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาชิมรสชาติอาหารจากเชฟยอดรักแห่งร้านลาบลับๆกันแล้ว
มาดูกันว่าเมนูไหนจะอร่อยถูกใจน้องใบตองและเจ๊ขิมของเรากันบ้างครับ
ยอดแนะนำหน่อยเมนูตรงหน้ามีอะไรบ้าง

เราชิมกันดีกว่า อันนี้เป็นก้อยก็คือเป็นเหมือนลาบแซลมอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ครับผมครับครับ อร่อย
สดมาก ครับ อันนี้คือตำปลาร้าสายแซลมอน
เส้นมะละกอที่มันแบบกัดเข้าไปแล้วมันกรอบอะ

เครื่องเขาโดนมากเลยอะนี่มีหนังหมูมีตับ

กว่าจะมารวมเป็นอาหารทุกจานบนโต๊ะในร้านเขาเนี่ย มันคือชีวิตและประสบการณ์เขาที่วางอยู่บนแต่ละจานเลยเนาะ ครับ
จุดเริ่มต้นในชีวิตของพี่ยอดหน่อยว่าแบบก่อนที่จะมาตรงเนี้ยทำอะไรยังไงมาบ้าง อ๋อผม
เรียนจบมสามผมก็มาทำงานนี่ครับเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นเลยครับ

ปีเขาถึงให้ถือมีดจับหั่น โอ้หลายปีครับ
สองสามปีสามปีเลยครับ เขาเป็นคนมีความอดทนแล้วก็เป็นคนที่แบบเรียนรู้นะ

อยู่กับเชฟญี่ปุ่นก็พูดภาษาญี่ปุ่นกับเขา

แต่ไม่เยอะนะเพราะผมแค่แค่มสามเองอะ

แปลว่าเราเป็นเชฟในร้านอาหารญี่ปุ่นของกษัตริย์

ตังค์เยอะไหม ก็ หลัก

แต่ก็ถือว่ามันเป็นรายได้ที่แบบดีมาก

แต่ทำไมเราถึงกลับมาเมืองไทยแล้วแบบมาเปิดร้าน
เองทำไมเราไม่เดินสายแบบไปต่างประเทศต่ออย่างนี้

ยังมาขอของานทำก็เงินเดือนหลักหมื่นก็
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นมันก็ไม่พอใช้นะผมว่านะ
ก็เรียกว่าไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่หวังนักนะครับ
เพราะยอมทิ้งเงินเดือนหลักแสนที่ต่างประเทศกลับเมืองไทย
มาเป็นลูกจ้างได้เงินเดือนหลักหมื่น
ก็เลยคิดจะเปิดร้านอาหารอีสานบ้าน
ร่วมกับอาหารญี่ปุ่นที่เป็นความถนัดของตัวเอง
โดยวางแผนตั้งเป้าไว้ว่าถ้าครบสามปีแล้วยังไม่ได้กำไร
ก็จะปิดร้านกลับไปทำงานต่างประเทศเหมือนเดิมนั่นเองล่ะครับ
หลังสามปีขึ้นไปเป็นหลักสี่ปี

คนหนึ่งเป็นสิบเป็นสิบเป็นร้อยแล้วก็เป็นพัน
โกอินเตอร์แล้วแต่คนไทยไม่รู้นะ
คนไทยไม่รู้มีแต่คนญี่ปุ่นประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คนไทยก็เริ่มตามมาตามมาแล้วก็เป็นเป็นคล้ายๆพวกยูทูบเบอร์
ดารามั่งอะไรมั่งช่วยเขาช่วยได้เยอะ
ตัวนี้แหละคือจุดพีคของเขาแล้วคนรู้จักเยอะทีนี้
เวลาเราเราผ่านอุปสรรคอะไรต่างเรามีวิธีให้กำลังใจตัวเองไง
ก่อนที่จะมาถึงจุดที่แบบเฮ้ยร้านนี้ประสบความสำเร็จแล้ว

เข้มแข็ง ซื่อสัตย์กับลูกค้าด้วยกับตัวเองด้วย

พูดถึงกำลังใจคนสำคัญคือแฟนพี่ยอด

เล่าให้ฟังหน่อยไปเจอปิ๊งปั๊งกันตอนไหน

มาทำงานที่นี่ค่ะ

อืมทำงานเดินสวนกัน

สุดท้ายก็ตกลงปวงใจแล้วก็มาช่วยเขาทำงานอยู่นี่เลย
ใช่ครับใช่ตอนนี้ทำแทนผมได้แล้ว
นี่มาเป็นแม่ครัวหลักเลย

เรารู้สึกภูมิใจในตัวเขาไหม
ภูมิใจค่ะ เขาเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
หนูโชคดีค่ะที่ได้เขามาเป็นคู่ชีวิตค่ะ
อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของพี่ยอด
ความบริสุทธิ์ใจนะผมว่าสำคัญมากเลย มัน ค่ะ
มันซื่อไม่หมดคดไม่นานเหมือนภาษาโบราณเขาว่านะครับ ลาบลำ
รับปีดีสี่สิบสามครับสุขุมวิทเจ็ด

ศูนย์ห้า เปิดขายถึงตีสองครับรับรับรับ วันนี้ขอบคุณพี่ยอดนะคะขอบคุณ